บ้านของท่านปลอดภัยหากท่านไม่อยู่ในช่วงเทศกาลสงกราน
ฝากไว้เถอะครับฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ให้เขาดูแลในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมบ้าน
ตามโครงการประชารัฐร่วมใจดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกราน
เราก็ยังติดชื่อเล่นอยู่ก็คือฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ
แล้วก็ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ตรวจความพร้อมรถโดยสารที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ด้วยครับ
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่
ตรวจความพร้อมการทำงานของทุกฝ่าย
เพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกราน
โดยมีการตั้งจุดตรวจเช็คสภาพรถยนต์
บริเวณด้านหน้าสถานีขนส่ง
เพื่อตรวจความพร้อมของรถทุกคัน
แล้วก็เป็นจุดพักรถก่อนการเดินทางนะครับ

ยังนำเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์
คอยตรวจพนักงานขับรถทุกคนก่อนขับรถ

ช่วงวันเดินทางไม่ว่าจะตั้ง สิบเอ็ด
หรือวันช่วงเดินทางกลับเนี่ยนะฮะ สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย
จะมีประชาชนเดินทางวันละ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
บขศเตรียมรถไว้พร้อมนะฮะไม่ให้คนตกรถ

ส่วนทางด้านของการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติยังลงพื้นที่หมู่บ้านนนนคร
ไปตรวจตู้แดงกันหน่อยแล้วก็ไปเจอคุณถั่วแระคุณอาถั่วและ
หรือว่าคุณอาสอนสุธากลั่นมารีนักตลกชื่อดังนะครับ
เพื่อตรวจเยี่ยมตามโครงการประชารัฐร่วมใจดูแลความปลอดภัย
บ้านประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ
โดยคุณอาถั่วและบอกว่าเข้าร่วมโครงการครั้งนี้

นะฮะโดยปีแรกฝากบ้านไว้เมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งก็มั่นใจว่าตำรวจดูแลบ้านให้ประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ
โครงการนี้ทำให้ประชาชนที่ไม่อยู่บ้านในช่วงเทศกาล
สามารถท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจอุ่นใจและสุขใจ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลฟังเสียงคุณอาถั่วและหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าผมมั่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่สุด
ก็คือการฝากบ้านไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดีที่สุดครับ
เพราะว่าตำรวจบางทีก็สายตรวจผ่านมาก็ดูแลให้เราได้
แล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ เจาะจงโดยเฉ
เพราะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าท่านไม่อยู่บ้านเนี่ย
ท่านไปที่สอนอของท่านได้เลยที่ใกล้เคียงที่สุด
ฝากฝั่งของตำรวจนะคะที่ลงพื้นที่เมื่อวาน
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
บอกว่าปีนี้ตำรวจเปลี่ยนชื่อโครงการ
เป็นโครงการใหม่เพื่อให้มีความสอดคล้อง
กับนโยบายของภาครัฐมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะมีความว่าประชารัฐเข้าไป

ในการดูแลบ้านเรือนของประชาชนในช่วงสงกราน
ทุกปีที่ผ่านมาเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
แต่ปีนี้มีการนำโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัย

เป็นการให้เพื่อนบ้านร่วมสอดส่องเหตุการณ์
เริ่มโครงการนี้ค่ะ สิบสอง ถึง สิบแปด เมษายนนี้หรือ
กว่าประชาชนจะเดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการ

ดังนั้นแต่ประชารัฐร่วมใจเนี่ย

แต่รูปแบบในการฝากบ้านเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ครับเหมือนกันครับแล้วก็น่าเชื่อว่าจะเกิดผลประโยชน์
และเกิดความปลอดภัยให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ
สำหรับมาตรการดูแลความปลอดภัยของประชาชน

ตำรวจทุกพื้นที่จะเน้นดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง
โดยจัดให้มีตำรวจประจำจุดทุกเส้นทาง

นี่ตำรวจบอกว่าอย่างข้าวสารเองนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความร่วมมือกับภาคเอกชน

แล้วให้ภาคเอกชนเขาติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อเกิดเหตุอะไรก็เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีนะครับ
รวมถึงให้จัดระเบียบทางเข้าออกให้เป็นอย่างดี
รวมทั้งจัดตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
แฝงตัวเพื่อป้องกันเหตุด้วย
บางทีอาจจะเห็นใครสักคนเดินเล่นน้ำอยู่
แต่แท้จริงคนคนนั้นอาจจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบก็เป็นได้นะครับ